พัดความทุกข์ความโศกออกไป
เป็นความเชื่อของเขานะคะแต่ว่าเรื่องของโจรขโมยก็ยังคงมีอยู่

งานนี้นะคะสองโจรเนี่ยย่องไปที่ร้านสะดวกซื้อ
ไปเป็นคู่แล้วได้อะไรกลับไปจับได้หรือเปล่าไปดูค่ะ
โอ้โห ชัด

หลักฐานคาตานี่มากันอย่างนี้นะคะ
แล้วก็มาขโมยขนมที่ตั้งอยู่ตรงจุดโปรโมชั่น
ว้าหมับแล้วก็วิ่งออกไปทันที
ไม่รู้ว่าจะสงสารจะเห็นใจหรือจะทำโทษมันดี
แต่ก็เอาล่ะคุณผู้ชมมันก็เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้
กล้องวงจรปิดก็บันทึกภาพเอาไว้ได้เนี่ยนะคะ

ลูกก็เกาะหลังแม่มาก็คงหิวเหรอมั้ง
แม่มันก็มาหาอะไรทาน
ท้ายที่สุดก็ได้ขนมที่ตั้งอยู่ตรงนี้ค่ะ
ออกจากร้านไปเงินก็ไม่ได้จ่าย
นะใครจะจ่าย แล้วลิงที่ไหนจะเอาเงินมาจ่าย

เดี๋ยวนี้ก็ไม่พกเงินกันแล้ว
มีโปรโมชั่นไงตรงนั้นก็เลยฝากไป

เข้าใจว่าเป็นแบบจุดปันสุกอะไรอย่างนี้ค่ะ

ใกล้กับพื้นที่ที่มีสัตว์อย่างลิงแบบนี้ก็อาจจะต้องเตรียมพร้อมแล้วกัน
อะไรที่ให้มันได้ก็ให้มันไปเถอะมันเป็นสัตว์นะนะ